เริ่มยังครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นภาพผมเลยครับ ผมก็เลยยัง
เริ่มไม่ได้ โทษทีครับ อ่ามาตอนนี้ทักทายเพื่อนๆด้วย
นะครับ มามามา คุณสมจิตบอกว่าใจเย็นๆนะครับไม่ต้อง
รีบ ผมไม่เคยรีบอยู่แล้วครับ วันนี้ก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งนะ
นะครับก็เอามุมมองผมมาแลกเปลี่ยนแล้วกันว่า หลังจากที่
เราได้ทราบประเด็นว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเตรียม
จะทุ่มงบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านในการปรับปรุง ราชมังคลากีฬาสถาน
แล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ในบริเวณรอบด้วยนะครับ
เพื่อให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นหรือว่าอาจจะรองรับ
ว่ามาออกข่าวก็เอาตรงตรงแล้วกันก็พอมีประเด็นว่าสนาม
เกิดเหตุการณ์เหมือนคล้ายเลสเตอร์สเปอร์เนี่ยมันก็การเป็น
การขายหน้าซ้ำซากนะครับซึ่งที่เราจะต้องคุยกันวันนี้เนี่ย
ก็อยากจะให้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงก่อนว่างบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
ผมไม่แตะประเด็นนี้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่สามารถ
จะทำได้อยู่แล้ว เนื้อหาสำคัญของการใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ย
ยอดมณีพูดเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยสัมภาษณ์ท่านหนึ่งรอบนะครับท่านก็
ในการ วางเป็นอีกหนึ่งอาวุธหลักในการที่คัดสรรตัวเอง
เข้ามาจนได้เป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ว่าถึงณตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มโครงการสักทีหนึ่งนะครับ
ในที่สุดก็มาผุดโครงการในช่วงเวลาสำคัญตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ออกข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับ
ก็จะเละแน่ๆเนื่องจากว่าไอ้ข่าวในช่วงแรกหลังจากที่เลสเตอร์กับสเปอร์ไม่ได้เตะเนี่ย
เนื้อหาของการออกมา ที่ ให้ข่าวคือมันดูแล้วมันไม่ได้เหมาะสมกับการที่คุณเป็นคนที่ต้องดูแลสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
มันตอบว่าเสียใจไม่ได้หรือมันตอบเป็นเหตุสุดวิสัยที่ฝนตกไม่ได้นะครับ
ทุกคนเข้าใจว่าฝนตกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไปสั่งไม่ได้ให้มันหยุดหรือให้มันเกิดนะครับ
แต่ว่าหน้าที่ของสนามฟุตบอลหรือสนามกีฬาเนี่ยเมื่อมันมีฝนตกเนี่ย
มันก็ต้องรองรับเกมการแข่งขันให้มันดำเนินต่อไปได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ซึ่งตามกฎิกาเนี่ยมันก็บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าภายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันควรจะมีความคืบหน้าอะไรบ้าง
ถามว่าเกมยกเลิกได้ไหมแน่นอนแหละครับมันเกิดขึ้นได้
แต่ว่าในโลกนี้เกมอุ่นเครื่องผมไม่เคยเจอนะครับที่มันต้องยกเลิกการแข่งขันจากฝนตกโดยที่ไม่เห็นทิศทางว่ามันจะเตะได้ไม่ได้
สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่าไอ้งบหนึ่งหมื่นสองพันล้านเนี่ยนะครับ
สามเฟสเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงหลายอย่างด้วยกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกออกมาจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยมันจะมีเงิน ห้าพัน ล้านบาทที่จะมาปรับ
เฉพาะราชมังคลากีฬาสถานอีก เจ็ดพัน ล้านเนี่ยก็ปรับ
นานาบริเวณรอบรอบนะครับ สิ่งที่จะพูดกันคือว่าราคาขนาดนี้เนี่ย
เอาของต่างประเทศเนี่ยล่าสุดเลยของเยอรมันเนี่ย
เพราะว่าเมื่อสร้างทีหลังเนี่ยเทคโนโลยีใหม่กว่า
อันนี้เรายอมรับกันได้แต่ราคาที่ออกมาเนี่ย
มีคนอยู่นั่นแหละครับ คือยังไงมันก็เก่าดี อยู่ก็เก่าไม่อยู่ก็เก่า มันก็ต้องดูแลปัดกวาดเช็ดถู ซึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยมันก็มีรายละเอียดของมัน คราวนี้นะครับ สิ่งที่
เราจะพูดกันคือต้นต่อของปัญหาครับอย่างที่สิงคโปร์
Sport Hub ของที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยซึ่งเป็นสนามกีฬาฟุตบอลที่ถือ
แต่ว่ามีรายละเอียดเยอะมากเทคโนโลยีมันก็ใหม่กว่าซึ่งอันนี้
เราเข้าใจได้แต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่า งบประมาณในการที่เขา
วางไว้เพื่อดูแลจัดการสนามในการที่จะ ทำให้สนามเนี่ยมันใช้งานได้ตามปกตินะครับตามมาตรฐานที่เป็นอยู่เนี่ยเขาก็วางงบไปประมาณสักห้าสิบเอ็ดล้านซึ่งห้าสิบเอ็ดล้านบาทตรงนี้ ตัวเลขไม่ได้เยอะเลยนะครับ คือมันเป็นตัวเลขที่ต้องมีทุกๆปีผมไม่แน่ใจว่าจุดนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้เปิดตัวเลขออกมามันไม่ใช่การเอาตัวเลขในการปรับสนามเป็นหลักหมื่นล้านมาบอกครับอันนี้มันต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าเวลามีมห
กีฬาหรือมีการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งงบตรงนี้เพื่อ เอา
มาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแข่งขันอยู่แล้วแต่การ
ดูแลระหว่างทางนี่คือสิ่งสำคัญที่คุณเปิดนะครับตั้งแต่
สนามเอ่อให้สิงห์ออฟเอ่อเรดออฟแชมเปี้ยนถ้าเราจำกันได้นะครับเอารถลงไปลุยในสนามราชมังคลาเลย แล้วก็มีคอนเสิร์ตต่อเนื่องมา สิ่งพวกนี้มันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะที่สิงคโปร์เขาก็ทำสนามกีฬาอื่นเขาก็ทำเพื่อหารายได้เข้ามา แต่ในระหว่างทางที่ผมบอก
ก่อนจะถึงแมทฟุตบอลหรือก่อนจะถึงอีเวนต์อื่นเนี่ยคุณ
ได้ดูแลสนามให้มันกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ได้จริงหรือ
เปล่าผมเปรียบเทียบให้เห็นง่ายนะครับว่าเหตุการณ์เดียวกัน
ในช่วงเวลาหนึ่งปีซึ่งราชมังคลากีฬาสถานมีการปรับปรุงครั้ง
ใหญ่ไปแล้วจากอีเวนต์ที่ชื่อว่า The Match นะครับ การเจอกัน
ของแมนยูกับลิเวอร์พูลในไทย ซึ่งมันก็มีภาพออกมานะครับอะผม
ให้ดูภาพหน่อยดีกว่าว่าภาพของ The Match เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็น
ไขสถานการณ์ยังไงนะครับอันนี้ไม่เอาครับนี่ภาพภาพซ้อมก็ปล่อย
เลยครับเอาภาพฝนตกเลยครับ อ่าภาพฝนตกมาดูเลยครับ
ฝนตกในเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะครับอยากให้ดูกันหน่อยดีกว่าว่า
อันนี้เป็นภาพนะครับที่ฝนตกก่อนเกม ซึ่ง เห็นไหมครับ น้ำเนี่ย
น้ำขนาดนี้ คือลามไปถึงที่เดินเลยล่ะครับ นั่นหมายความว่า
ข้างบนเนี่ย หลังคามันก็น่ามีปัญหาเหมือนกัน อ่าลองไปดูภาพอื่น
ครับ มีภาพในสนามอีกไหม นี่ครับ นี่คือภาพถ่ายในสนาม วัน
ที่ก่อนเดอะแมชจะเตะนะครับ ท่วมเยอะมาก เยอะมากจนถึง
ขณะที่ข้างนอกของราชมังเนี่ย รอบๆนะครับคือถ้าฝนตก
ขนาดนี้ถนนรามคำแหงเนี่ยน้ำมันท่วมหนักอยู่แล้วข้างนอก
แต่ว่าถ้าเราเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องไปดูว่ารอบ
ของราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยน้ำท่วมเปล่าเนี่ยครับเหตุการณ์วัน
The Match น้ำท่วมหนักมากๆครับเออถ้าเกิดท่วมแบบนี้เราเข้าใจได้ว่า
หลายชั่วโมงแต่ว่าเกมมันเตะช่วงค่ำหน่อยมันก็เลยสามารถ
ทำให้ระบบระบายน้ำมันไปได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีการ
ปรับสนามใหม่ด้วยครับเพราะเขารู้ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะ
เกิดขึ้นอ่าแต่ว่านั่นคือความระแวดระวังของฝ่ายจัดการแข่ง
แต่พอมันถูกส่งกลับมาส่งมอบให้กับทางกกทเนี่ยกกท.
ได้ดูแลมันดีพอแล้วหรือเปล่า นะครับดูสิครับนี่คือเหตุ
มันเก่าเพียงแค่ปีเดียวที่สนามมันปรับให้หมดแล้วอะครับ
มันก็กลายเป็นว่าเตะไม่ได้ครับทั้งที่จริงฝนไม่ได้ตก
ก็ตกแล้วเนี่ยที่โผล่ภาพมาให้ดูเนี่ยคือก่อนแข่ง เพียงแค่วัน
วันเท่านั้นเองนะครับ
เขาใช้วิธีการในการเทสแล้วก็ดูครับ อ่าซึ่ง วันนั้นเนี่ย
ทีมงานเขาก็มืออาชีพมากนะครับผมก็ไปเอาภาพมาให้ดู

ว่า มันไม่ได้อยู่ที่การที่คุณต้องไปปรับสนามใหม่หรอกคุณ
ต้องรู้ว่าต้นต่อปัญหามันคืออะไรแล้วเดี๋ยวจะบอกได้
นะครับว่าเขาทำกันยังไง จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหา
แท้จริงของราชมังคลาเนี่ยด้วยเทคโนโลยีของสนามที่มัน
แน่นอนแหละมันสร้างสมัยอดีตมันก็ไม่สามารถที่จะมาทัน
สมัยเหมือนในยุคนี้ได้ ยิ่งไม่ทันสมัยคุณต้องยิ่งดูแลให้
ฝนตกที่ผมเอาภาพให้ดูเนี่ยเขาใช้เวลามันไม่ถึงชั่วโมงครับเขา
ระบายน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็มาวัดเลยนะครับ ปริมาณน้ำการ
ระบายน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้ว
กลับมาที่เรื่องนี้ครับเป็นสาระสำคัญมากต้นต่อของปัญหา
ของราชมังคลากีฬาสถานมันคืออะไร แน่นอนครับปริมาณน้ำฝน
ที่มีการวัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับปกติระบบระบายน้ำที่
มาตรฐานแต่ว่าเรามีการไปดูแลเรื่องของระบบระบายน้ำ
ไปดูด้านล่างอีกเพราะเรารู้ว่าชั้นทรายของเราเนี่ยมันไม่ได้หนา นะครับ
เท่ากับที่ในลีกของยุโรปหรือว่าลีกชั้นนำเขาทำกัน คราวนี้จุดสำคัญครับ
ต้องตั้งเป้าทำยังไงก็ได้ให้น้ำระบายหมดภายหนึ่งชั่วโมงตามกติกา ที่ถ้าเกิด
มันเลยจากนั้นเนี่ยจะถูกยกเลิกการแข่งขันหรือเลื่อนการแข่งขันไป สังเกตภาพ
เพราะว่าเราก็ไปแก้จุดอื่นเอาเพราะว่าถ้าลื้อสนามทั้งหมดเนี่ยงบประมาณมันบานปลาย
แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับไอ้ที่คุณเอา
พวกไม้เม้ยอะไรที่ไม้ถูเนี่ยมาลู่สนามเลยเอาป้าย
น้ำออกไปด้านข้างเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกครับเพราะสุดท้าย
แล้วเนี่ยถ้าน้ำมันเจิ่งออกมาจากข้างนอกเนี่ยยังไง
ระบบระบายน้ำใต้ดินครับนี่คือปัญหาสำคัญที่มันต้อง
คุณเห็นสภาพสนามแล้วเป็นยังไง บรรยากาศนะครับ
ที่นักกีฬาจับนักกีฬาเล่น มันต่างจากสนามที่นักกีฬาทีมชาติไทย
ใช้ก่อนหน้านี้ทั้งที่มันเตะที่เดียวกัน เพราะเขารู้ไงครับว่า
เทคโนโลยีของสนามที่ทำให้เกมสะดวกขึ้นเนี่ย
มันต้องทำยังไง สิ่งที่เราจะบอกก็คือ
ความหนาของชั้นทรายนะครับจะใช้ประมาณสามสิบเซน
แต่ของไทยส่วนใหญ่เนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ เซน
มีการตั้งคำถามว่าแล้วมันหายไปไหนสิบเซน
ความหนาของทรายนะครับเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณของการสร้าง
ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าตอนนั้นเนี่ยงบประมาณในการสร้างของเราเนี่ย

ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้นะครับ คุณภาพของทรายก็มีความจำเป็นอีกนะครับ
ด้วยความละเอียดของสาย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นรายละเอียดที่โอ้โห
เราอธิบายไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่ำชองเท่าคนทำ
แต่เป็นสิ่งที่ ผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คงต้องทราบว่าต้นต่อของปัญหามันก็มีเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือ งานครับ ที่มีการทำกันออกมาเนี่ย
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างต่างแล้วเนี่ย
คุณก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าต้นต่อที่มันเกิดขึ้นของปัญหาเนี่ย
เวลาคุณแก้เฉพาะหน้าไปก่อนเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ เพราะ
ผมสนับสนุนให้รับได้เพราะมันเป็นรายได้ที่จะเข้าไปพัฒนาอะไรก็ว่ากันไป
แต่หนึ่งในงานที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่ผมจะบอกเลยว่ามันเริ่มจากจุดนั้นเนี่ย
อันนั้นแหละครับ มันคือช่วงสำคัญนะครับ
ที่ทำให้เกิดการเอาอีเวนต์ต่างไปลงในสนามกีฬาฟุตบอลนะครับ
คราวนี้สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่า
ที่เขาเข้ามาจัดการเนี่ยคือ เขาใช้วิธีการ รื้อย่าเก่า
และก็ต้นย่าที่มันตายแล้วซึ่งมันเกิดจากการตัดแล้วคุณไม่ได้เก็บ
หรือว่าคุณอาจจะรูดเก็บไว้ด้านข้างพวกนี้ครับมันเป็นปัญหา
คือชั้นชั้นย่าพวกนี้มันจะเป็นชั้นย่าที่ตายแล้วมันจะอุ้มน้ำเก็บไว้
ทำให้การระบายน้ำมันช้าลงนะครับก็จะได้เห็นเลย
เขาจัดการเอาย่าชั้นนี้ออกที่เห็นตามภาพนี่แหละครับ แล้วก็ปรับใหม่
หลังจากนั้นพอส่งมอบสนามเสร็จแล้ว
จนมาถึงสเปอร์กับเลสเตอร์คุณได้ทำมันแบบเพียงพอหรือเปล่า
มันไม่ใช่การเอาข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหนึ่งหมื่นสองพันล้านมาลง
แล้วเอา ห้าพัน ล้านมาจัดการราชมังคลากีฬาสถาน
คำถามมันคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วบอลมันเตะไม่ได้แล้วเนี่ย
ระหว่างทางที่เขาส่งมอบสนามดีให้คุณได้ทำอะไร
ในฐานะเจ้าของสนามที่ต้องดูแลมันอย่างแท้จริง
พวกชั้นที่มันสะสมใบย่าที่มันตายออกเนี่ย
สนามเมืองทองก็ได้ตอนจัดสงกรานเนี่ยกลับมาเตะไทยลีกเตะได้เลยครับ

เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเอาน้ำลงสนามฟุตบอลเลยทำเป็นปาร์ตี้สงการเลย
มันมีการสะสมของไอ้เศษหญ้าพวกเนี้ย หนาประมาณสิบเซน เศษหญ้านะครับ
เซนถือว่าเยอะมากนะครับที่สะสมในพื้นสนาม
แล้วคุณคิดดูว่าพอเขาเคลียร์เสร็จปุ๊บ
มันผ่านมาเพียงแค่เท่าไหร่จนมาถึงสเปอร์กับเลสเตอร์เนี่ย
การดูแลตรงจุดนี้เป็นอย่างไรอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ
ไม่ได้ทราบข้อมูลเท็จจริงแต่ว่านี่คือต้นต่อจากที่เขาเคลียร์ให้เสร็จแล้ว

มีการเช็คระบบระบายน้ำโดยรวมหลังจากที่ลื้อไอ้ชั้นที่มันเป็นเศษย่า
ต้นย่าเก่าเก่าออกเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เห็นว่า น้ำเนี่ยมันระบายได้ดีขึ้น
แต่มันมีแอ่งน้ำทุกครั้งเวลาฝนตก ตรงมุมธงส่วนใหญ่
ถ้าจำได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นจุดตั้งของพวกเวทีคอนเสิร์ตในช่วงที่ผ่านมา
มันก็เป็นเรื่องของดินที่มันซุดตัวด้วย ซึ่งมันต้องปรับตลอดนะครับ
ข้อที่สามมีการขุดเช็คท่อนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ยังอยู่ในสภาพดี ท่อยังดี แต่พื้นเนี่ยมันต่ำลงไปนั่นนะครับ
คือพื้นสนามมีการซุดตัว ทำให้น้ำเนี่ยมันไปขังตรงบริเวณมุมธง
สังเกตดูนะครับถ้าฝนตกที่ราชมังเนี่ยมันจะขังตรงบริเวณมุมทง
แล้วก็ตรงบริเวณหน้าประตู ซึ่งมันเป็นจุดตั้งเวทีต่าง
จากนั้นเนี่ยเขาก็เอาทรายไปปรับพื้นที่มันทำได้แค่นั้นนะครับ
แล้วก็ทำให้มันมีพื้นที่สโลปลงตรงกลางเล็กน้อยเพื่อให้น้ำมันไหลได้
แล้วก็ปลูกย่าใหม่ อ่า ซึ่งไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นหญ้า
ตอนแข่งแดงเดือดเนี่ยมันคือย่าที่เอามาจากเกรดเดียวกับพวกพรีเมอร์ลีก
แต่ว่าสุดท้ายพอส่งมอบสนามเนี่ยย่าพวกนั้นมันต้องใช้งบประมาณในการดูแลเยอะมาก
เพราะมันเป็นย่าที่มันอยู่ในคนละสภาพอากาศกับบ้านเรา เราก็ต้องปรับนะครับ
แต่วันนี้ที่เราเห็นในภาพเนี่ยเลสเตอร์กับสเปอร์เนี่ย
เพราะว่าค่าดูแลมันราคาสูงมากซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้
แต่ว่ามันก็ต้องดูแลในการปรับพื้นชั้นดินชั้นทรายด้วย
เพราะว่าการตัดย่าเนี่ยมันต้องตัดตลอด
ถึงแม้สนามเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานแต่ย่ามันก็โตถูกไหม
มันก็ต้องมีวิธีการ มันก็จะมีพวกสารต่างๆที่สามารถหยอดหรือโรยลงไป
เพื่อให้ย่ามันโตช้าขึ้นในบางช่วงเวลาที่เราต้องการให้มันหยุดโต

พวกนี้คือการแต่งด้านบนตกแต่งด้านบน
นี่คือการตั้งข้อสังเกตว่าการปรับปรุงสนาม
หรือการดูแลสนามในช่วงระหว่างทางมันดีเพียงพอหรือยัง
ประเด็นเรื่องการปรับปรุงการสร้าง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านผมไม่แตะอยู่แล้วนะครับ
คุณทำไปเถอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วระหว่างทางคุณดูแลไม่ดี
เรื่องแบบนี้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับ
คุณชัดเจนบอกว่ามันไม่มีตัวกรองน้ำไง
บอลนอกเนี่ยเขาถึงไหนกันแล้วไปดูงานถึงเมืองนอก
ไม่ป่าไม่เจอปัญหาไม่แก้อันนี้ผมเห็นด้วย
และที่สำคัญเนี่ยนะครับงบประมาณขนาดนี้เนี่ย
ผมว่าไปลงทุนสร้างสนามฟุตบอลใหม่ยังง่ายกว่า
เพราะราคานี้คุณจะได้เทคโนโลยีใหม่
แต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินตรงนี้ไปลง ห้าพัน ล้านปั้งเข้าไป
เพื่อปรับปรุง สุดท้ายมันก็คือเจอเรื่องเดิมอยู่ดีครับ
สร้างสนามใหม่จะได้เทคโนโลยีใหม่นะครับ
คือไม่ต้องทุบทำใหม่หรอกครับอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถึงขนาดนั้น
มันปรับปรุงได้เพราะสนามกีฬาที่

เขาก็ยังทำกันในเรื่องของการดูแลอ่าแต่ว่าการสร้างใหม่ก็สร้างไปตามเทคโนโลยีนะครับ
เหมือนรถอะรถเก่าที่คุณชอบคุณก็เก็บไว้แล้วก็ทำมัน
คุณก็รู้แล้วว่ารถเก่าต้องดูแลยังไงเหมือนกันสนามฟุตบอลก็เหมือนกัน
ส่วนรถใหม่ก็เหมือนสนามฟุตบอลใหม่คุณสร้างปุ๊บคุณก็ได้เทคโนโลยีใหม่
อันนี้มันคือการปรับนะครับ คนก็จะเข้ามาแซวบอกว่าราชมังมีไปจัดคอนเสิร์ตนะครับ
คือผมว่าประเด็นนี้มันก็จะถูกนำมาโจมตีแน่นะกลายเป็นวัฒกรรมแน่
เพราะว่ามันกลายเป็นสิ่งที่มันควรจะต้องจัดได้มันทำไม่ได้นะครับ
วาระหลักของสนามกีฬามันก็คืออะไรอะคำว่ากีฬาสถานอะ
มันก็คือจัดการแข่งขันกีฬาถูกไหมอ่าแต่ช่วงหลังหลังเนี่ย
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นและมันผ่านไปเพียงแค่ปีเดียว
ปรับสนามให้มันกลับมาดีแล้วแต่การดูแลของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหานะครับ
ก็มีคนเอาประเด็นมาเล่นแล้วว่าราชมังคลากีฬาสถานตอน
แรกเนี่ยตามโมเดลเนี่ยมันไม่ได้มีหลังคาเพียงแค่โซน
นะครับมันมีหลังคาสามฝั่ง โซน S โซน N ด้วยยก
เว้นโซน อี ก็คือฝั่งตรงข้ามอัฒจันทร์หลัก คนก็เริ่มมาตั้งคำ
ถามแล้วว่าอ้าวตอนนั้นสนามมันเออมันก็มีหลังคาครอบมานี่อาจจะ
ไม่ได้กันให้ ให้ฝนตกลงมาไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าทำไมมัน
ถึงสร้างมาแล้วมันเหลือแค่นี้นะครับอะก็ปิดท้ายกันด้วยภาพ
นี่แหละ นี่คือวัน The Match ตกขนาดนี้ก่อนเกมหนึ่งวัน ระบาย
น้ำทันอีกวันหนึ่งวันแข่งฝนตกปล่อยๆลงมา ก่อนเกมมี
คอนทรงคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง สุดท้ายเตะกันฟุตบอลสนุก
ระบายน้ำสบายทั้งที่มีฝนตกลงมานะครับปล่อยๆอยู่บ้าง แต่ในวัน
ยังไงอย่าลืมวางเรื่องงบในการดูแลด้วยแล้วก็จัดหาเจ้าหน้าที่ให้จำนวนมันเพียงพอ
ผมเชื่อว่าเจ้าที่ของกรกฐก็มีความสามารถนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่า
คนดูแลสนามขนาดนี้ครับและขึ้นชื่อว่าเป็นสนามกีฬาแห่งชาติอย่าให้อายสโมสรเขาครับสโมสรใช้คนดูแลเนี่ย โอ้โหผมเคยไปดูหลายสโมสรเนี่ยเขาถึงขั้นปลูกหญ้าไว้เองเลยนะครับใกล้ๆสนามฟุตบอลแล้วพอเวลาหญ้า ในสนามมันมีการสไลด์ของนักฟุตบอลนะครับเวลาวิ่งล้มหญ้ามันขาดหลุดออกมาเนี่ยเขาเอาหญ้าที่เขาปลูกไว้มาเติมและซ่อมแซมให้ทันที อ่าอย่าให้มันเป็นเพียง
ของปัญหาที่แท้จริงว่าราชมังคลากีฬาสถานนั้นต้องดูแลยังไงตาม อายุการใช้งานของมันและก็เทคโนโลยีของมัน ในขณะที่งบตรงนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านที่คุณตัดมา ห้าพัน ล้านผมเชื่อว่าคุณสร้างสนามฟุตบอลใหม่ๆดีๆได้หนึ่งสนามแน่นอนนะครับไปคิดเอาแล้วกันนะครับว่าทำไม ถึงต้อง ใช้เงินขนาดนี้ในการปรับปรุงสนามทั้งที่จริงมันสร้างใหม่ได้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปคือเรียมเส้นถามจริงตอบตรงนะครับสองช่องทางมีทั้ง Facebook